เพราะว่าจะมีการเปิดรับสมัครผู้เข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพักแล้ว
คือตอนนี้ในส่วนของพักประชาธิปัตย์เองนะครับ
อดีตสอสอของพักจะต้องรับรองคนที่สมัคร
คือต้องมีรายชื่อของอดีตสสยี่สิบคนในการรับรองนะครับ
กติกาการหยั่งเสียงการรับเลือกตั้งหัวหน้าพัก
เลือกตั้งหัวหน้าพักนะเลือกตั้งย่อยนะฮะ
ก็คุณอลงกรก็มีข่าวออกมาว่าเพิ่งจะได้สองเสียงเอง
คนสนับสนุนหมอวรงบอกว่ายังไม่ถึง ยี่สิบ เสียงเลย
คุณอภิษฎบอกว่าโอ้โหปลาไปสี่สิบเสียงแล้วนะครับ

คุณอภิษฎเวชาชีวะกลับจากการประชุมที่แอฟริกา
ก็เมื่อวานนี้ลงหาเสียงพื้นที่ภาคใต้ทันทีนะครับ

แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่พักเองจะเปิดรับสมัครผู้เข้าชิงตำแหน่ง
ขณะนี้สามรายชื่อยังเป็นรายชื่อเดิมอยู่นะครับ

นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม และก็นายอลงกรพลบุตร
ซึ่งแต่ละคนได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุด
เดินสายพบปะกับสมาชิกเพื่อขอคะแนนเสียงนะครับ
นายอภิษฎเวชาชีวะหลังจากกลับจากการประชุมที่แอฟริกา
ก็เดินทางลงพื้นที่ทันทีเลยนะครับ
เมื่อวานไปที่จังหวัดสงขลา

คุณสิริโชคช่วงนี้ก็ตกเป็นข่าวอยู่เหมือนกันนะฮะ

สมาชิกพักมาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก

แล้วก็สนับสนุนให้เป็นหัวหน้าพักอีกสมัย
นายพิสิทธิ์ได้เสนอตัวเป็นหัวหน้าพักต่อไปนะครับ
แล้วก็เปิดโซโลแกนชิงตำแหน่งหัวหน้าพัก
ให้ผู้สนับสนุนร่วมกันติดเครื่องหมายแฮชแท็ก
แล้วก็แฮชแท็กสร้างใหม่ไปกับอภิษฎนะครับ
โดยบอกว่าขณะนี้คุณอภิษฎเผยอายุออกมา ห้าสิบสี่ ปีและอายุ

ประชาธิปัตย์ต้องพาประเทศเดินไปข้างหน้า
ไม่ให้ถูกลากไปข้างใดข้างหนึ่ง
หรือว่าถูกลากให้เลือกข้างอีกแล้วนะครับ
วันนี้เราจะต้องตั้งหลักของพรรคให้ดี
เราต้องการพรรคประชาธิปัตย์แบบไหน
ถ้าเราต้องการพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นทางเลือกหลัก
ไม่ถูกลากไม่ถูกบังคับให้ไปเลือกข้าง
เหมือนกับที่พยายามจะบีบให้ประชาชนเลือกข้าง
ผมบอกว่าเราไม่เลือกหรอกครับ

เราต้องมีแนวทางของเราที่เป็นหลัก
นั่นคือแนวทางที่จะตอบโจทย์ปัญหาต่างๆ
ซึ่งวันนี้ผมไม่มีเวลาพูดทั้งหมด

พ่อคุณอภิษฎเปิดเผยบอกว่าเนี่ยนะครับ
มีการวิเคราะห์ออกมาว่าการเมืองตอนนี้
เป็นการต่อสู้ระหว่างผู้มีอำนาจในปัจจุบัน
กับพักการเมืองที่พูดง่ายว่าเป็นพัก
สืบทอดมาจากนายทักษิณชินวัฒน์
แต่ว่าตนขอยืนยันว่าประชาธิปัตย
ไม่ต้องการติดลมการเมืองแบบใด
ไม่ต้องการที่จะเลือกข้างแบบนั้น
ตอนนี้เราต้องหมดเวลาเกรงใจคน
ต้องแก้เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนก่อน
ครับ ก็เหมือนไปพบปะ อดีตสมาชิกพรรคกันนะฮะ ด้านของหมอวรงค์เดชกิจวิกรมพร้อมนายถาวรเสนเนียมอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็สมาชิกทีมกล้าเปลี่ยนเพื่อ ค่ะ
ประชาชนนี่สายหมอวรงค์เขาลงอีสานกันนะฮะส่วนสายคุณอภิสิทธิ์นะตั้งแต่ก่อนไปแอฟริกาและแอฟริกาแล้วก็ลงสายใต้หมอวค่ะ

มีสมาชิกพักให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นกัน
ซึ่งหมอวรงชูนโยบายแก้ไขความยากจน
หากได้รับเลือกเป็นหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ขณะที่นายถาวรเสนเนียมอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของหมอวรง

ของพักที่จะมารับรองหมอวรงเนี่ย
ไม่ครบ ยี่สิบ คนตามกติกาการหยั่งเสียงของพัก

เพราะว่ามีการกระทำบางอย่าง
หรือว่าผู้รับรองอาจจะเปลี่ยนใจ

พร้อมยืนยันว่าต้องหาให้ครบตามหลักเกณฑ์ยังไงก็ต้องหาให้ได้
และในวันนี้เองหมอวรงจะเดินหน้าไปลงสมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์

เปิดรับสมัครเสร็จก็ต้องจับฉลากเบอร์ไงคุณถึงจะลงหาเสียงกันนะฮะ

ส่วนนายอลงกรพลบุตรอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์และผู้ที่ประกาศตัวลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกหนึ่งคน
บอกว่าวันนี้เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเดินทางไปสมัคร
โดยจะประกาศนโยบายและวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาพักประชาธิปัตย์ต่อสื่อมวลชน สมาชิกพรรคและสังคม
ในวันที่ สิบ ตุลาคมก่อนจะเริ่มเดินสายหาเสียงกับสมาชิกพัก
พร้อมระบุด้วยนะครับว่าต้องขอบคุณเพื่อนอดีตสอสอที่เซ็นรับรองในการเข้าแข่งขันครั้งนี้
รวมไปถึงผู้ลงชิงตำแหน่งและผู้สนับสนุนของทุกคน
เพราะถือเป็นนิมิตหมายที่ดีของการเริ่มต้นแข่งขันกันอย่างสุภาพบุรุษ
ส่วนที่มีข่าวลือมีการปล่อยข่าวออกมานะฮะว่า
ผมมีอดีตสอสอแค่สองคนให้การรับรองผม
อันนี้ผมไม่สนใจ เพราะผมเชื่อมั่นว่าผมจะหาคนที่มารับรองได้ครบ ยี่สิบ เสียงแน่นอนนะครับ